ส่วนข่าวนี้ก็ต้องออกมาเคลียร์กันสักนิดนึงค่ะ
สำหรับว่าที่คุณพ่อป้ายแดงคุณพ่อมือใหม่ดีกว่า

เห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยภรรยาสาวคุณแอปเปิ้ลเนี่ย
เขาโพสต์ข้อความลงในไอจีแนวแบบว่าตัดเพาะนิดนึง

อาจจะมีอารมณ์คุณแม่น้อยใจเล็กน้อย

เพราะคนที่อุ้มท้องหายใจเฉยก็เหนื่อยจำไว้
เหนื่อยมากก็ไปไกลอยู่คนเดียวได้ไม่ตายค่ะ

เพราะว่าเพื่อนในวงการเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ

ก่อนที่ข้อความนี้จะถูกลบออกไป
ซึ่งชาวเน็ตก็เลยพากันคาดเดาว่าทั้งคู่ทะเลาะกันแน่นอนคุณ

ภรรยาเนี่ยงอนกับคำพูดของเขานิดหน่อย
แต่ตอนนี้ทำการง้อกันเรียบร้อยแล้วจ้า

แต่ว่าเราเหนื่อยที่ว่าเราต้องมาทะเลาะกันอย่างนี้

แล้วก็ไปเจออีกทีก็เจอก็อ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ย

หนักหน่อย ขึ้นเยอะขึ้นสวิงฮะ

เวลาผู้หญิงเขาแรงมาเราก็อย่าไปแรงกลับ

ใครผิดใครถูกไม่รู้อย่าไปสนครับ

เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะแสดงให้ภรรยาเห็นว่าเรา

เป็นช่วงเวลาที่จะแสดงให้รู้ว่า

น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวาง

มีความสุขอยู่รอดปลอดภัยใช่

ใช่แล้วอดทนหน่อยนะคะคุณปุ๊กค่ะ